เมื่อตำรวจไปจับกลุ่มผู้ที่ปลูกกัญชาภายในบ้าน

ถามว่าปลูกไว้ทำไมมีพันธุ์อะไรบ้างอะไรเป็นยังไง
อธิบายมาสิบอกเหตุผลมาทำไมต้องปลูก
โอ้โห คนปลูกตอบมาเป็นฉากเลยยังกับผู้เชี่ยวชาญ
หลายคนบอกว่าโอ้โหตอบมาได้แบบต้องยกนิ้วให้
แต่หลายคนบอกนี่มันเรื่องผิดกฎหมายนะ
แต่ไปดูคลิปนี้กันนะครับ กัญชาเนี่ยที่เราปลูกนี้ไว้เพื่ออะไร เอาไว้สูบแล้วก็เอาไว้รักษาแม่ แม่ผมเป็นมะเร็ง เอาไว้ รักษาได้เหรอ กินครับได้พี่ลองเป็นมะเร็งดูครับดูดบุหรี่
สองซองนี่ พี่เชื่อว่าปอดเราถูกถูกฟอกได้ด้วยกัญชาสด ใช่ครับเมืองนอกเขามีวิธีการรักษาบำบัดแบบสองทาง อืม

เคมีบำบัดแล้วก็สมุนไพรบำบัด
แล้วมีพันธุ์อะไรบ้างเนี่ยที่เราเอามาเนี่ยที่เนี่ยที่ยึดมาเนี่ยมีพันธุ์อะไรบ้าง นี้มีมีประมา

ใหญ่ครับ ของไทยกับของนอกเนี่ยมันต่างกันไง

ของนอกเราจะเอาไว้พักผ่อนเอาไว้ใช้กลางคืน
นะไว้ทำงานดูแล้วมันทำอะไรเพลิน

มาขึ้นตามช่อตามกิ่งครับ
คือถ้ามันมีเหมือนงานวิจัยนะที่บอกในต่างประเทศ
บอกว่ามีการศึกษาเรื่องกัญชามานานนับสิบปี
นักวิทยาศาสตร์เขาค้นพบว่าเป็นสารออกฤทธิในกัญชา

ใช่ครับในบ้านเรายังผิดกฎหมายอยู่นะครับ
ถือว่าเป็นตามพรบยาเสพติด
ใครมีไว้ในครอบครองก็ผิดกฎหมาย
นะครับกัญชาเป็นยาเสพติดประเภทห้าเพจดังเนี่ยแชร์มาจาก
ว่าเหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นเมื่อวันที่ หก มีนาคมที่ผ่านมา
โดยเจ้าหน้าที่ได้เข้าจับกลุ่มผู้ต้องหาอายุ สามสิบ ปี
ลูกกัญชาไว้เสพภายในบ้านจำนวนห้าต้น
รับสาภาพว่าซื้อต้นกัญชาพันธุ์ต่างประเทศ
ทางอินเทอร์เน็ตนะมาเพาะเลี้ยงเอง

บอกว่าแม่เป็นมะเร็งใช้กัญชารักษาให้หายได้
แต่เมื่อสอบถามแม่ของผู้ต้องหาแล้ว
ได้รับการปฏิเสธว่าแม่ไม่ได้เป็นมะเร็ง

เออแต่ถือว่าเขาก็ให้ข้อมูลทางวิชาการ